กระต่ายพันนิพันนิพาจ้า

ใช่คุณผู้ชมค่ะนี่เลยถึงเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
ลอดมาได้ไม่นานแต่เผลอแป๊บแวบแป๊บแวบเลยนะคะ
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วค่ะทริปล่าสุดเนี่ยลงเรือยอดทั้งทีนะคะ
ก็จัดแบบนี้เลย ชุดแบบว่าทูพีซสีแดงเปลี่ยนทุกอย่าง

ท่อนบนก็คือแบบชุดว่ายน้ำตัวจิ๋วส่วนท่อนล่างก็แอบแบบว่าซ่อนเปรี้ยวซ่อนเผ็ดนิดนึง
กางเกงขายาวแบบซีตรูกันไปเลย
มีเคล็ดลับแน่นอนนะหรือจะเป็นอีกชุดหนึ่งไหม
ชุดนี้ละกันสีชมพูหวานแหววมาเลยค่ะ
มาในสไตล์แบบโอ้โหคล้ายกับท่อนล่างเนี่ยนะ
เป็นแบบผ้าบางเป็นลวดลายของผีเสื้อ
อุ๊ยผีเสื้อมันวินว่อนไปหมดแล้วอะค่ะ
หลายคนก็แอบลุ้นนะว่าทำไมทำไมน้องกระต่ายถึงไม่ยอมใจอ่อน
เพิ่มความเผ็ดให้มันกว่านี้อีกนิดนึง
หรือว่าจะเป็นเพราะว่าคุณสามีเขาไปด้วยไง
คลิปนี้อาจจะมีการหวง

คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นไหมรถแว๊บมา
ล่าสุดมาเร็วดีเหมือนกันนะ เออล่าสุดล่าสุดคุณผู้ชม ไม่เพราะว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐรออยู่
เฉพาะดิฉันทะเบียนอะไรบอกเลยจ้ะ ยังไงสิ พูดเลยไหนดูซิทะเบียนรถคืออะไร

ยังไงเออค่ะเห็นก็บอกว่าใช้เวลาจองกันข้ามปีเลยนะ
แต่แอบเสียดายอย่างหนึ่งตัวอย่างที่พี่แจ๊คพูดเลยมันไม่เห็นป้ายทะเบียน
ลดไปแล้วลดไปแล้วซื้อบ้านดีกว่า

เขาพากันไปจองบ้านบ้านอีกหลังนึงนะ
แถมยังบอกด้วยว่าจองไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกสร้างใหญ่มาก
ขอบคุณน้องกระต่ายที่ขยันอดทนอดออม
จนทำให้มีวันนี้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอันแน่ไม่ธรรมดา
อยู่ด้วยกันมันปังเหลือเกินนะคะพี่